นี่คุณผู้ชมเจ้าของร้านที่เขาขายของยี่สิบบาทนะนะ
เขาบอกว่าทุกวันเลยเวลาที่จะมาเปิดร้าน
แทนที่จะเปิดร้านแล้วก็ขายของได้เลย
กลับมาเจอกองเป็นกองอึอยู่ที่ข้างหน้าร้าน
เจอทุกวันเลยแล้วพอมองไปเอ๊ะมันก็ไม่ใช่แบบอึหมา
ทีนี้เขามีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดติดอยู่
เดี๋ยวไปดูกันค่ะเฉลยและสุดท้ายเนี่ย
คนที่มาปล่อยกองนี้ไว้เอาเขามาทำอย่างนี้เพื่ออะไรดูกันค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงที่เดินมาไหมอ้าวเดินเดินเดินมาเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวดูภาพต่อค่ะถกกางเกงลงมาอย่างนี้เลย
แล้วก็มานั่งปลดทุกข์ตรงนี้คือตรงนี้คือกลางตลาดด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ บ่อยเข้าเจ้าของร้านบอกว่าโอ้โห
นี่ไม่อายเลยเหรอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาถ่ายอุจจาระ
อยู่ที่หน้าร้านขายสินค้าทุกอย่างยี่สิบบาทของคุณมงคลศรีวรกุลแบบนี้
คือก่อนหน้านี้เขามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วแต่จับไม่ได้
ว่าใครเป็นคนมาปลดทุกข์ นี่ไงก็เลยไปติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
คือเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหมาทีไรจะมาเปิดร้านเห็นกองอุจจาระทุกที
ก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งไปทีนี้ต้องหาหลักฐานซะหน่อย ใช่
แล้วคนที่มาปลดทุกข์เนี่ยไม่ได้มีคนเดียวนะคุณ มีสองคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าพอติดกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแล้วว่าผู้หญิงด้วยนะ
ที่มาทำแบบนี้เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเพจข่าวกุมภาวาปีค่ะ
เหตุการณ์นี้มันอยู่ที่ตลาดสดตำบลกุมภาวะปีที่อุดร
โอ๊ยเพราะอะไรนี่เดี๋ยวต้องไปสืบกันต่อนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณมงคลเจ้าของร้านนี่แหละ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้เมื่อก่อนนี้นะมีคนมาอาเจียนมาปัสสาวะ
ตามมุมมืดของร้านบ่อยที่ร้านยังไม่อะไรหรอก
ก็ช่วยการเก็บกวาดก็ทำความสะอาดนี่พานักข่าวของเราไปชี้จุดเลยนะ
ชี้ให้ดูว่าไอ้จุดตรงนี้มันเคยมีอยู่
แต่ทีนี้พอมารอบนี้เจอศึกหนักเป็นอุจจาระไม่ไหวจริง
แล้วตอนแรกยังเข้าใจว่าเป็นหมาหรือเปล่ามาถ่ายไว้
แต่พอดูมันไม่ใช่ คลิปนี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งกว่า
ของเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคนที่มาปลดทุกข์เนี่ย
มีสองคนผู้หญิงคนแรกเนี่ยเขาเดินมาจากทางด้านซ้ายเลี้ยวผ่านหน้าร้าน
แล้วก็เข้าไปทางด้านขวาไปนั่งยองปลดทุกข์เสร็จแล้วก็กลับออกไป
ทีนี้กล้องอะมันก็ส่งสัญญาณมาที่มือถือของเจ้าของร้านคือคุณมงคล
ว่ามันมีการเคลื่อนไหวถูกไหมดึกดื่นแล้วอะตีหนึ่งกว่าแล้วอะ
มันมีใครมาเคลื่อนไหวอยู่ตรงร้าน ทีนี้ก็เลยออกจากบ้านมาที่ร้าน
จะมาดูหน้าหน่อยผู้หญิงคนที่ปลดทุกข์อะ
แต่ปรากฏผู้หญิงคนนั้นไปแล้วค่ะเหลือสิ่งที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
คือกองอุจจาระนี่แหละอืม
คุณมงคลก็เลยทำความสะอาดไปหนึ่งรอบแล้ว กลั้นใจนะ
ทำความสะอาดแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อน
ไม่นานค่ะมือถือส่งสัญญาณเตือนมาอีก
เอามีอีกเหรอมีความเคลื่อนไหวที่ร้านอีก
พอดูปุ๊บอ้าวมีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ

มาทางเดียวกันนี่แหละแล้วก็ไปปลดทุกข์ไว้ใกล้

นี่อันนี้คนที่สองก็ต้องลุกมาทำความสะอาดอีก
แหมแต่มันเหลืออดเหลือทนแล้วอะ
ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าที่ โพสต์ไม่ได้จะประจานนะ ใช่ครับ เออ
คือในโพสต์คุณมงคลบอกว่า
พวกเห็นแก่ตัวขี้เรียราชเหมือนหมาเลย
มักง่ายนี่คือความทุกข์ใจของร้านค้าในตลาด
ห้องน้ำก็มีไม่ไปเข้าล่ะ
ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วผมขอประนามสักทีเถอะครับ
ทุกข์ใจเหลือเกินนะฮะอุจจาระปัสสาวะ
วันเดียวทำมาหลายคนแล้วมันหลายกอง
ก็ต้องออกมาล้างไว้แบบนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนนะฮะ
ใช่ค่ะคือจริงเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่อยากที่จะเอาเรื่องเอาราวนะ

ซึ่งคลิปที่ผมส่งไปในโลกโซเชียลเอาไปแชร์กัน
ผมก็ตัดภาพมาเพื่อไม่ให้เห็นหน้าผู้หญิงสองคนนี้ชัดนะ
ที่เห็นหน้าชัดมันก็มีแต่ผมไม่ได้ตัดลงไปโพสต์
เพราะความจริงเราก็สงสารเขาอยู่แต่ว่ามันก็เหลืออดจริง
ที่ผ่านมายังไม่ได้ร้องเรียนไม่ไปแจ้งความ
ก็พยายามแก้ไขช่วยกันต้องมาล้างกันทุกวันแบบนี้นะฮะ
ก็คิดว่าถ้ามีกล้องแล้วอาจจะไม่กล้าทำอีก
ทีนี้คุณมงคลเขาบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาคือผมจะไปแจ้งความ
จะไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็เลยถามไง
เพราะว่าเหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดขึ้นตีหนึ่งของวันที่ห้าตุลาคม
แต่ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอยากรู้ว่าพี่มงคลเป็นยังไง
เมื่อคืนมันมีอีกไหมผู้หญิงคนไหนอีกไหม
ที่มาปลดทุกข์ที่หน้าร้านเขาบอกว่าโอ๊ยเมื่อคืนเนี่ย
ผมจับมือถืออยู่ตลอดเลยเพราะมือถือมันเชื่อม
กล้องวงจรปิดใช่ไหมนั่งดูอยู่ตลอดเลยไม่ได้นอนเลยเนี่ย
แต่ก็ไม่มีใครมาปลดทุกข์นะเมื่อคืนนี้
ผมเนี่ยมีทุกข์ไม่ได้นอนเลย
ต้องมาเฝ้าต้องมารอต้องมาจับจ้องว่าใครจะมาปลดทุกข์ในตลาดอีก
คุณต้องไปตรวจสอบด้วยนะเพราะว่าพอมีข่าวแบบนี้
มาคนที่เขาติดตามข่าวเขาก็เอ๊ะคุณมงคลอาจจะเคยมีเรื่อง
อาจจะเคยมีปัญหากับกลุ่มคนกลุ่มไหนหรือเปล่า ไม่พอใจหรือเปล่าจะมาแก้แค้นกันด้วยวิธีการนี้หรือเปล่าอันนี้ต้อง ตรวจสอบด้วย ครับ อะ ก็ต้องรอติดตามต่อนะฮะหวังว่าจะไม่มีใครมาปลดทุกข์ที่หน้าร้านของเขาอีก